มาดูเรื่องราวของเจ้าโคล่าค่ะ

เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเลยนะ
โคล่าเป็นสุนัขที่ถูกคนใจร้ายเนี่ย
ใช้มีดฟันขาหน้าจนขาดสองข้าง

ไปกัดรองเท้าไปกัดหมวกกันน็อก

เขาก็โมโหเขาบอกเขาเครื่องมีดไป
แล้วก็เนี่ยสภาพเจ้าโคล่าก่อนหน้านี้

คือเจ้าของเจ้าโคล่ากับคู่กรณี
อยู่ในแคมป์คนงานที่เขามีเป็นห้องพักห้องห้อง

มันมากัดรองเท้ามากัดหมวกกันน็อก
มีดดาบก็เลยเครื่องมีดดาบไป

เนี่ยก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีหลายข้อหาแล้วฮะถูกจับกลุ่มไปแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวกับดูแลหมาเนี่ยนะ
ดูแลเจ้าสุนัขเนี่ยนะคะเขาก็ช่วยเหลือกันตลอดเลย
จนสุดท้ายคุณผู้ชมต้องดีใจกับเจ้าโคล่าด้วยนะคะ

แบบเนี่ยไฮเทคมาก
เป็นขาเทียมเหมือนกับนักกีฬาพาราลิมปิกใช้ในการแข่งเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความยืดหยุ่นเดินได้เหมือนขาจริงเลยสิ
มันเจ๋งมากเลยคุณภาคภูมิดูสิ

สุนัขที่ขาพิการเนี่ยที่เราเคยเห็นคือวิวแชร์

อย่างนั้นมันจะเมื่อยเพราะมันจะยืนอยู่บนวิวแชร์ตลอด

คุณจรดัลลี่และคุณจิลดัลลี่นะคะ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอยหรือซอยด็อก
ที่ตำบลไม้ขาวอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
ก็นำตัวเจ้าโคล่าไปรักษาที่ภูเก็ต
แล้วก็ติดต่อศูนย์กายอุปกรณ์เสริมและเทียม

ทำทุกอย่างรักษาตั้งแต่แรก
ติดต่อขอขาเทียมให้
จนเนี่ยเจ้าโคล่าเริงร่าได้เหมือนเดิมนะคะ
โอ้ดีใจกับมันจริง จริงค่ะ มันเจ๋งมากเลยมูลนิธิ

ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ
ก็เป็นองค์กรการกุศลล่ะค่ะดูแลสวัสดิภาพสัตว์สัตว์จรจัดนะคะ
ช่วยเหลือสัตว์ที่ป่วยสัตว์บาดเจ็บคอยอุปการะให้นะคะ
แล้วเขาก็ดูแลรณรงค์ต่อต้านการกินการค้าเนื้อสุนัขทั่วเอเชีย
เนี่ยค่ะ เขาก็ช่วยเจ้าโคล่า
แม่ คนที่ทำก็ทำไปได้นะตอนนั้นนะ